ราม่าเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยฮะแหมถ้าพูดผิดพูดถูกยังไง

รุ่นชื่อยี่ห้ออะไรต่างไม่เป็นไร

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยวันนี้มันมีบทสรุปแล้ว
แต่ว่าย้อนไปนิดนึงกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
หญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อคุณชมพู่หรือว่าน้องชมพู่
แล้วเธอต้องการที่จะปล่อยละขายต่อนะฮะก็ติดต่อไปหลายที่
สุดท้ายเนี่ยมาลงตัวที่ทีน่าแบรนด์เนมหนึ่งหกแปดตกลงราคากันเรียบร้อย
ทีนี้ในการซื้อขายกระเป๋ามือสองเนี่ยก่อนที่คนซื้อเขาจะจ่ายเงินให้กับคนที่จะขายเนี่ย

เขาต้องตรวจดูว่าเป็นของจริงหรือของปลอมเพราะเดี๋ยวนี้ของปลอมมันเหมือนมาก
แล้วราคามันสูงมากเอาอย่างใบนี้ตกลงราคากันสามแสนกว่าเกือบสี่แสนใช่

ปรากฏว่าพอคุณธีน่าที่เป็นสาวประเภทสองเนี่ยนะ
ที่เป็นเจ้าของเพจเจ้าของร้านต่างเนี่ยในการรับซื้อแล้วก็ขายด้วยเนี่ย
ดูกระเป๋าของน้องชมพู่แล้วบอกว่าเอาของปลอม
แล้วใช้ปากกาเขียนตรงกระเป๋าเลยว่าปลอม

เอาดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนิดนึงก็แล้วกันนะฮะตอนที่เธอไลฟ์เอาไว้นะครับ

อ้าวอ้าว
สวยมากค่ะใบนี้สวยมากค่ะ
เราจะต้องทำแบบที่ช็อปแอมมี่เขาทำนะคะอะ

โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
เขียนคำว่าปลอมลงไปเลย
แต่ปัญหามันไม่ได้จบแค่นี้ไงฮะทุกผู้ชมครับ

ของเขามาบอกของเขาปลอมได้ยังไง

ถ้าใบนี้เป็นของจริงเนี่ยนะนะ

ถ้าเกิดไปตรวจสอบแล้วบอกเป็นของจริงขึ้นมาจริงเนี่ย

แล้วจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อสรพงศ์ด้วย
อันนี้มันเลยเป็นเรื่องเลยนะฮะทุกผู้ชมครับ
หลักฐานทุกอย่างเป็นได้หลักฐาน

ดูไว้นะ ให้สองล้านไม่ต้องมาพูดอะไรกับฉันนะ

ท่านผู้ชมครับแต่ทีเนี้ยปัญหาหลังจากนั้นก็คืออย่างนี้ฮะ
เจ้าของกระเป๋าเขาบอกว่าเอาอย่างนี้นะ
คือถ้าคุณไม่ซื้อกระเป๋าของฉันเนี่ยคุณก็ส่งกระเป๋ามาคืน
แต่คุณธีน่าบอกว่าไม่คืน
ว่าจะเอาไปหลอกคนอื่นอีกอ้างแบบนี้
ต้องตัดวงจรอุบาตของคนที่เอากระเป๋าปลอมเนี่ย
เอามาหลอกขายหรือว่าเอามาอยู่ในวงจรของกระเป๋ามือสอง
ที่เป็นแบรนด์เนมแต่เขาคือของแท้
แต่ของปลอมอย่างนี้เขาจะไม่คืนเขาไม่คืนให้

พอเขาไปแจ้งความปุ๊บ อยู่ดีเนี่ย
มีกระเป๋าเนี่ยคุณธีน่าเนี่ยส่งไปให้ที่สถานีตำรวจ
ไม่ได้คืนที่เจ้าตัวนะแต่เอาไปฝากคืนไว้ที่ตำรวจ
เจ้าของกระเป๋าเขาก็เอากระเป๋าไปตรวจสอบ
เพื่อจะหาหลักฐานยืนยันว่าของเขาเป็นของจริง

เพื่อที่จะเป็นหลักฐานว่าเขามีการติดต่อพูดคุยยังไง
คือแล้วส่งไปตรวจสอบในในสถานที่ที่เขาตรวจสอบอย่างเป็นทางการ

อืม มันคือกระเป๋าของจริงค่ะ
หลังจากนั้นมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีเขา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ตามราคาที่ตกลงกันเป็นค่ากระเป๋าเอาไว้ ค่ะ
ซึ่งทางเจ้าของกระเป๋าบอกเขาไม่รับแล้ว

คือตอนที่ไปตรวจสอบกระเป๋าเป็นของจริงแต่มีตำหนิคือรอยปากกานะฮะ

คุณชมพู่ชื่อจริงชื่อนางสาวจีดาภาชีนารักษ์อายุยี่สิบสี่ปีเจ้าของกระเป๋า
เธอบอกว่าวันนี้เธอคือผู้เสียหาย วันนี้เธอไป แจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว
สพบางขุนเทียนนะฮะมีทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับ
ที่มาช่วยดูแลตรงนี้ให้นะครับ วันนี้คุณชมพู่เนี่ยให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าจริงก่อนจะมาถึงจุดนี้เนี่ยมันมีดราม่าเรื่องการโอนเงินการบ่ายเบียงต่าง
คล้ายกับว่าพอทางร้านรู้ตัวว่ากระเป๋าใบนี้ไม่ใช่ของปลอม
ของจริงนี่ว่า ได้โอนเงินมาให้เธอสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
ตามที่เคยตกลงราคากันไว้ในตอนแรกหวังจะให้จบเรื่องแต่เธอบอกเธอไม่เอา
เธอไม่ยอม คุณชมพู่บอกว่าคนที่รักกระเป๋า
พอเห็นคนเอาปากกามาเขียนแบบนี้มันปวดใจนะ
กระเป๋าใบนี้เธอซื้อมาราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ที่เธอซื้อมาตอนนั้นนะ แอร์เมสเขาเรียกรุ่นอะไรนะคุณเขียนมาสอน
กองสตองเหรอ ผมอ่านถูกใช่ไหมใช่ไหมไซส์ ใช่เป็นภาษา
สิบสี่ ซื้อมาสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาท แต่เธออยากปล่อยละอ่า
เดี๋ยวก็ตกลงราคากับทางร้านของทีน่าได้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท
ทีนี้ได้มาแบบมีรอยปากกาแบบนี้
กระเป๋าก็มีสปานะฮะ ใช่แต่มันไม่หลุดนะฮะ
แล้วนี่เป็นภาพกระเป๋าที่เธอนำไปทำความสะอาด
เอาไปสปาเรียบร้อย เธอบอกเห็นไหมลองซูมสิ

เนี่ยคราบหมึกยังซึมอยู่ในหนังเลยอะ
จะขายต่อนี่โอ้โหไม่รู้ราคาตกไปเท่าไหร่
ถ้าเธอยอมให้เรื่องเงียบเธอบอกเธอมีแต่เสียกับเสีย
ก่อนหน้านี้เธอพยายามเจรจาขอกระเป๋าคืนแล้ว
ตอนที่มาบอกว่าของเธอของปลอมเธอบอกก็ไม่เป็นไร
ของปลอมก็เอาคืนมาแต่ทางร้านเนี่ยคือบ่ายเบียงตลอดนะฮะ

คือหนูอะให้แมทวิ่งไปรับเพราะว่าตอนที่หนูโทรไปอะ
เขาบอกว่ามารับเลยเขาเป็นคนส่งหมุดให้หนูเองนะคะ
แต่พอแมสไปถึงก็ปักหมุดที่วัดท่ากระเบือค่ะ
แล้วหนูก็โทรไปบอกว่าแมทถึงแล้วนะพี่ออกมาเอาเอามาให้เลย
แล้วเขาก็ไม่เอาออกมาให้ค่ะเขาก็บอกว่าของปลอมไม่คืน

ต้องมาแจ้งความที่สอนอบังขุนเทียนกรุงเทพนะครับ
เอ้าฟังทางฝั่งของคุณทีน่าบ้างนะ
ชื่อจริงคือนภาพัฒน์ระหงนะครับ
ยืนยันว่าเคสนี้คือการซื้อขายตามปกตินะฮะ
ส่วนเรื่องความผิดพลาดในการตรวจสอบกระเป๋า
เธอบอกว่าเรื่องนี้ได้เคลียร์กันไปแล้ว
คำถามก็คือว่าเอาแล้วที่พูดผ่านไลฟ์

บอกว่ามันก็เป็นการพูดไปตามอารมณ์ในช่วงเวลานั้น

บอกว่ามันเหมือนกับเป็นการท้าทายเป็นเชิงพนันขันต่อ

เธอบอกว่าแหมมันเป็นเรื่องของเพศสภาพ
เรื่องของจิตใจมันคงจะแบบเลิกกันแบบเป็นรูปธรรมอะไรยังไง

ใช่นักข่าวก็ถามว่าเปลี่ยนที่ไหน
ไปที่ไหนจะไปเปลี่ยนชื่อจะตามไปทำข่าว

คุณธีน่ายืนยันว่าที่ผ่านมา
การทำธุรกิจของเธอทำร้านของเธอไม่เคยโกงใคร
ดังนั้นที่ฝั่งของคุณชมพู่ขอมาสามข้อเนี่ยนะ
ทำให้ข้อเดียวคือเปลี่ยนชื่อ

ก็เปลี่ยนจากนภาพัฒน์เนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็น

เธอบอกเธอจะเปลี่ยนเป็นมงคลศักดิ์นะ
เพราะชอบชื่อนี้มากกว่าสรพงศ์นะ

เออคือเธอเนี่ยเดิมชื่อมงคลศักดิ์

ณวันนี้เธอบอกถ้าจะให้เปลี่ยนเป็นสรพงษ์เนี่ย
ขอเปลี่ยนเป็นมงคลศักดิ์เหมือนเดิมดีกว่า
ดเราพูดเหมือนคำสร้อยพูดไปเลยมันขายของอะไรอย่างเงี้ยตอนเราขายของเราพูดแต่ว่าเพราะมันไม่ได้เป็นเครดิตเข้าใจไหมไม่ได้ว่าหุ้ยลูกค้าซื้อไปแล้ว
จะทำให้สักกะข้อหนึ่ง สองล้านก็ไม่จ่ายเนาะเพศสภาพก็เปลี่ยนไม่ได้อะก็เข้าใจแต่ชื่อก็ ไม่เปลี่ยนให้ เออ ครับ อ่า แต่ที่เธอคุยกับพี่หนุ่มกรรชัยวันนี้ในรายการของพี่หนุ่มกรรชัย

แต่ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเนี่ยบอกขอเปลี่ยนเป็นชื่อเดิมคือมงคลศักดิ์

ก็เดี๋ยวรอฟังรอดูกันแล้วกันนะฮะ
แต่เธอบอกว่าไอ้เรื่องที่พูดว่าจะให้สองล้านถ้าตรวจสอบได้ว่าเป็นของจริงเนี่ย
เธอพูดคนเดียวไม่มีอีกฝั่งนึงมารับคำท้าอะไรนี่

ที่มาดูแลเรื่องของคดีให้กับทางฝั่งของเจ้าของกระเป๋าคือคุณชมพู่เนี่ยนะครับ

แล้วก็ลงทุนสะพายกระเป๋านี่บอกกระเป๋าของผมเนี่ยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์

ทนายเกิดผลบอกว่าพร้อมเอาผิดคู่กรณีในสองข้อหานะครับ
หนึ่งก็คือยักยอกทรัพย์นะ
ก็คือช่วงที่ทางร้านเนี่ยไม่คืนกระเป๋าให้เขานะ

เอาปากกาไปเขียนไปขีดของเขา
นอกจากนี้ยังอาจมีเรื่องของการหมินประมาทนะฮะ
เพราะว่าช่วงที่พูดเนี่ย
บอกว่าเอาของปลอมมาหลอกขายเนี่ย

แล้วจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งสองล้านบาทด้วย

ลักษณะการพูดอย่างชัดเจนแล้ว
มีลักษณะผูกพันทางกฎหมายแล้ว

ไม่ใช่การพนันตามที่คุณทีน่าเขาอ้าง คำพูดของเขาเนี่ยทำให้น้องเสียหาย
ต้องไปถามเด็กนักเรียนนักศึกษาปริญญาตีปี๑
นักเรียนนักศึกษาปริญญาตรีปีหนึ่งเขาเรียกว่าคำมั่น
คำมั่นย่อมผูกพันคนที่ให้สัญญา

การพนันต้องเป็นเรื่องของผู้ไม่มีส่วนได้เสียท้าทายกัน
คือที่จะเอาให้ชัดเจนก็คือ
การตรวจสอบการยืนยันว่ากระเป๋าของคุณชมพู่เขาเป็นของจริงหรือเปล่านั่นแหละ
ตอนที่ทางคุณธีน่าก็ส่งกระเป๋ามาคืนนะฮะ
หลังจากเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ย
เจ้าของกระเป๋าเขาก็ส่งไปตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ
จากผู้ที่เชี่ยวชาญนะฮะ
สถาบันสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมชื่อดัง

ทางสถาบันเนี่ยส่งไปตรวจถึงต่างประเทศด้วยนะครับ

แล้วได้รับการการันตีว่าเป็นของแท้นะครับ
แล้วการที่เจ้าของร้านขายกระเป๋าขีดเขียนปากกาลงบนกระเป๋าเนี่ย
ทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นจริงนะครับ

ณขณะนี้ถ้าจะขายเนี่ยประมาณสี่แสน
มันจะเหลือแค่ประมาณสองแสนกว่านะฮะ

ของแท้มือสองก็จะคือประมาณสี่แสนกว่า
แต่พอมีรอยปากกา เหลือสอง แสนแปด เราจะต้องทำแบบที่ ช็อป เดี๋ยว จะทำนะฮะ อะ เขียนค่ะ ค่ะ

เราก็การันตีว่าแท้เราบอกตั้งนานแล้ว

ผลก็ออกมาตรงกันว่ามันแท้ค่ะ
นี่เราเจอหมอของขวัญวันนี้นะที่ไปคุยเรื่องคุณพิมพิพาย

ก็เป็นล้านเป็นล้านจริง
ล้านกว่าบาทใช่ไหม แต่คนในวงการเขาคงรู้กันแหละ ใช่
นี่ฮะคุณหมอของขวัญบอกว่า
ก็พอจะทราบข่าวดราม่าเรื่องกระเป๋าแอร์เมสที่เกิดขึ้นนะครับ
พร้อมกับให้ข้อมูลว่าแอร์เมสรุ่นที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นรุ่น
ที่ปลอมยากมากนะ ความจริงเนี่ยรายละเอียดรุ่นนี้มันเยอะมากปลอม
ยากมากนะครับรุ่นอื่นอื่นก็ปลอมยากนะ แต่ถามว่าจะดูเนี่ย
ดูยากไหมก็ดูยากเหมือนกันว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม
นะฮะ อย่างใบเนี้ยคือด้วยอะไหล่มันเยอะ แล้วมันมีรายละเอียดเยอะ ดัง
นั้นคอนสตองเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ปลอมยากมาก บางอันที่มันแบบไม่แท้มัน
จะไม่ใช่แต่เท่าที่ดูจากในรูปคือสัดส่วนมันได้ อ้าวเอาเป็นว่า
ราม่ากระเป๋าแบรนด์เนมแอร์เมสเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้ก็คือ
ต้องไปสู้กันในชั้นศาลแล้วล่ะนะเพราะเจ้าของกระเป๋า
เขายืนยันว่ายังไงต้องสองล้าน นะส่วนการเปลี่ยนช่วงเปลี่ยน ใช่
ชื่ออันนี้ต้องแล้วแต่คุณทีน่าเขาแหละ ค่ะซึ่งทั้งหมดเรื่อง
ราวมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณทีน่ารับกระเป๋ามาและตรวจ
สอบแบบตรงไปตรงมาส่งไปที่สถาบันที่เขาเชี่ยวชาญในการ
ตรวจสอบสมมุติว่าคุณทีน่าคิดว่ามันปลอมจริงก็แค่คืน
เจ้าของไปบอกหนูลูกมันปลอมนะไปขายที่อื่นไหมมันก็จบ
เรื่องนี่ ไปเขียนบนกระเป๋าเขาแล้วไม่คืนกระเป๋าเขาอีกนะคะครับ
ตอนไปออกรายการพี่หนุ่มกัญชัยพี่หนุ่มให้ลองดูกระเป๋าสามใบ
แล้วบอกอันไหนปลอมอะคุณทีน่ายังบอกผิดเลยอะ บอกผิดอะ บอกผิด